สำหรับน้ำฉี่นะฮะเพราะว่าตอนนี้ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
มวลน้ำชีได้ไหลทะลักเข้าท่วมในเขตอำเภอเมืองขอนแก่นแล้วนะครับ
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นผู้ว่าสมศักดิ์จังตระกูลเนี่ยนะฮะ
ก็เปิดเผยบอกว่าขณะนี้มวลน้ำก้อนใหญ่ของแม่น้ำชีเนี่ย
มันไหลเข้าสู่พื้นที่อำเภอเมืองขอนแก่นแล้วโดยน้ำบางส่วนได้ล้นพนังกั้นน้ำนะครับ
เข้าท่วมพื้นที่ทางการเกษตรน้ำสูงถึง สองถึงสาม เมตร
ตอนนี้ได้มีการกำชับให้เน้นการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยติดเตียง
คนแก่และเด็กออกจากพื้นที่เสี่ยง
และให้ระมัดระวังเด็กที่จะออกไปเล่นน้ำในช่วงนี้นะครับ
เพราะว่าพบว่ามีผู้เสียชีวิตจากการจมน้ำจมท่าแล้วหลายราย

เตรียมรับมือมวลน้ำที่มาจากจังหวัดชายภูมิ
อย่างที่บอกไปนะฮะว่าน้ำชีล้นตอนบนก็คือชายภูมิ
แล้วมันก็ทะลักลงมาเรื่อยนะครับ
คาดว่าจะมาถึงพื้นที่ของขอนแก่นในเจ็ดวันนี้แหละครับ
สำหรับพื้นที่ตำบลเมืองเก่าเป็นจุดเสี่ยงต่อการที่แม่น้ำชี

โดยเฉพาะที่บ้านดอนบมซึ่งอยู่ติดแม่น้ำชีนะครับ
ได้มีการประดมชาวบ้านพระสงฆ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ช่วยบรรจุทรายกันตั้งแต่ช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้แล้วนะคุณนะ
เพื่อเตรียมรับมือน้ำที่ล้นตลิ่งนะครับ
ด้านของพันธ์ตำรวจเอกปรีชาเก่งสาริกิจนะฮะ
ภูมิกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองขอนแก่น
นำกำลังตำรวจออกช่วยเหลือประชาชน
พร้อมทั้งจัดกำลังตำรวจคอยดูแลทรัพย์สินมีค่าของประชาชน
ตามศูนย์พักพิงต่างเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะฮะ
แล้วก็ให้ตำรวจออกช่วยเหลือขนย้ายสิ่งของ
แล้วก็ต้องขนย้ายประชาชนออกมาจากบ้านที่ถูกน้ำท่วมด้วยนะครับ
ไปดูที่นครราชศรีมากันบ้างนะครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แสนจะลำบาก
เมื่อสองผู้เท่าวัยเจ็ดสิบต้องหนีน้ำท่วม
ส่วนอีกรายเป็นหญิงชราวัย๘๘
ต้องอาศัยอยู่กับน้ำท่วมเพียงลำพังเป็นสัปดาห์แล้วนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็เดินทางไปยังบ้านเล็กที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก หมู่ สิบ
ที่ตำบลกำปังที่อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาซึ่งเป็นบ้านของคุณตาบุญใจขออภัยฮะคุณตาบุญใจเอื้ออายุเจ็ดสิบแปดปีแล้วก็คุณยายแซวใจเอื้ออายุเจ็ดสิบสองปีนะครับ
ตายายกำลังนั่งคัดแยกเก็บเอกสาร
แล้วก็ข้าวของเครื่องใช้ที่ถูกน้ำท่วม
นี่คุณคุณตาคุณยายก็ต้องเก็บของ
ที่ถูกน้ำท่วมอยู่ในบ้านเนี่ยนะฮะ
นำมาตากแดดให้แห้งหน่อยเพราะแดดเริ่มออกแล้ว

ข้าวของก็เสียหายแต่บางชิ้นที่มันยัง พอจะใช้ได้เนี่ย
ก็ต้องเอามากองเอามาตากแดดกันไว้อย่างนี้แหละครับ
ส่วนลูกชายของตาคุณยายก็ต้องซักผ้าซักผ่อนแล้วฮะ
คือบ้านของครอบครัวนี้ถูกน้ำท่วมหนัก
น้ำท่วมสูงเกือบสองเมตรเป็นเวลากว่าหนึ่งสัปดาห์นะครับ
คุณตาบุญเปิดเผยกับทีมข่าวของเราบอกว่า
ในช่วงที่น้ำท่วมระดับน้ำท่วมสูงจนถึงหน้าต่าง
คุณคิดดูว่ามันก็เมตรกว่านะ
ท่วมเข้าไปในบ้านเนี่ยนะฮะเก็บอะไรได้ไม่ได้เลย
เพราะว่าตายายก็แก่แล้วนะฮะ ตอนนี้น้ำมันลดลงแล้ว
ตากับยายก็ต้องมาดูซิข้าวของอันไหนมันใช้ได้อยู่
แล้วก็ต้องมาเก็บเอกสารต่างโดยเฉพาะพวก
สำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านอะไรเนี่ยนะคุณนะ
ดูสิคือพอมันเปียกแบบนี้คุณตาต้องมาตากให้แห้ง

มันต้องใช้ตอนที่ไปขอความช่วยเหลือไง
ขอเรื่องการฟื้นฟูนะฮะ ทีนี้ครับผู้สื่อข่าวของเราก็เดินทางไป
ที่บ้านของผู้สูงอายุอีกท่านหนึ่งก็คือบ้านตะกุดหมู่สิบเอ็ดที่ตำบลกำปัง
ไปเจอกับคุณยายหวยประพรมอายุ แปดสิบแปด ปี
โอ้โหคุณยายนะคุณอาศัยอยู่บ้านไม้ยกสูง
หลังน้ำท่วมมาแปดวัน
คุณยายอยู่ในบ้านเพียงลำพังนะคุณนะ

ก็จะมีแค่ลูกหลานยังพอสลับสับเปลี่ยน
เข้ามาดูแลลุยน้ำเข้ามาดูแลคุณยายบ้าง
แต่ด้วยบางครั้งกระแสน้ำมันไหลแรง
การเดินทางเข้ามาในบ้านมาหาคุณยายหวยเนี่ย
ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ
วันนี้นะฮะสถานการณ์มันเริ่มดีขึ้นหน่อยหนึ่งแล้ว
ก็มีผู้ใจบุญนำเข้ากล่องน้ำดื่มพร้อมยารักษาโรค
มามอบให้กับคุณยายหวยถึงบนบ้าน
คุณยายหวยก็กล่าวขอบคุณทั้งน้ำตาแล้วครับ
เนื่องจากตลอดเวลากว่าหนึ่งสัปดาห์ที่ถูก

มีเพียงลูกหลานเข้ามาดูแลเล็กน้อย
แต่ยังไม่มีหน่วยงานหรือว่าใครแวะเข้ามาให้ความช่วยเหลือเลยนะครับ
ทั้งนี้ผู้นำชุมชนได้เริ่มสำรวจความเดือดร้อนของชาวบ้าน
เพื่อนำไปสู่การช่วยเหลือและแก้ปัญหาต่อไปนะครับ